มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ไม่รู้จะยึดมั่นไหนได้บ้างนะคะ
สำหรับกรณีที่มีลูกสาวคนนึงเนี่ย
ออกมาโพสต์คลิปแล้วก็เขียนแคปชั่นยาวเหยียดเลย

กรณีที่พ่อเนี่ยขับรถบรรทุก
จะไปส่งยางยางยออางองูยางนะ ยางพารา ยางพารานะ
แล้วไปเจอด่านที่สามร้อยยอด
ตำรวจขอตรวจตำรวจตรวจอยู่ตรงท้ายคนนึง
มีคนนึงขึ้นรถมาตอนไหนไม่รู้
ไปทำอะไรไม่รู้อยู่ตรงซอกข้างเกียร์
สักพักหนึ่งตำรวจคนที่สองขึ้นมา
แล้วก็เรียกคุณพ่อเธอขึ้นมาบอก

ยาบ้าอยู่ในหลอดกาแฟที่ลนไฟปิดหัวท้าย
ตำรวจเห็นมันอยู่ในซอกยังไม่จับด้วยนะ

ทั้งที่มันซ่อนอยู่ในหลอดอีกทีนึง

ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปหาลูกสาวเลยเหมือนกัน

แล้วก็บอกด้วยว่าครอบครัวไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ยอมเจรจากับตำรวจ

แล้วก็เพิ่งประกันตัวออกมาสู้คดี

ประกันตัวเสียเงินเสียทองแล้วถูกให้ออกจากงานอีก

ห้ามให้พนักงานยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ในกรณีนี้คุณพ่อเธอก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนว่า

แม้จะตรวจปัสสาวะแล้วฉี่ไม่ม่วงก็ตาม
ไปฟังเสียงลูกสาวกันหน่อย คนมันโดนมีคดีติดตัวเหมือนกับเรื่องยาเสพติดเลยปะเนี่ยจะทำงานที่ไหนใครมันจะรับแล้วอะพี่ว่าจริงไหม มันมีประวัติไม่ดีไม่มีใครเอาหรอกที่ทำงานแล้วอายุก็เยอะแล้วด้วย หางานปกติก็หาจะไม่ได้ค่อยจะได้แล้วยังมามีอะไรแบบนี้มันยิ่ง
ดับเลยพอมาประมาณห้าทุ่มก็ส่งมาอีกว่า

ความร่วมมือเราก็จะดำเนินคดีกับคุณนะ
อะไรทำนองเนี้ยมันจะจับเราอะไรอย่างเงี้ย

ผิดพรบโฆษณาอะไรเนี่ย

มีโทรศัพท์มาหาเขาบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นสารวัตรยศพันธ์ตำรวจโท
ใช้เฟซบุ๊คของสพสามร้อยยอด
จังหวัดเอ่อขออภัยใช่
จังหวัดประจวบคิริขันส่งข้อความมา

ที่เธอโพสต์แบบนี้ถือเป็นการกล่าว
หาด่านสามร้อยยอดมันเข้าข่ายหมินประมาทนะ

แถมส่งข้อความมาอีกนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
ผมสวปสพสามร้อยยอดนี่
ขอความกรุณาช่วยลบโพสต์ดังกล่าวด้วยครับ

สงสัยสามารถโทรหาพี่ได้ครับขอความกรุณาด้วยครับ

เขาบอกด้วยว่าเขาจะขอใช้สิทธิ์ในการแจ้งความดำเนินคดีกับเธอ

ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแหละ

คนใกล้ชิดเธอเนี่ยโทรไปหาเบอร์เนี่ย

ทิ้งเบอร์ไว้ลองไปฟังเขาคุยกันหน่อยค่ะ แล้วน้องเห็นหรือเปล่าว่าเขายัดยา มันแค่สงสัยใช่ไหมล่ะ อ่า อืมผมไม่เห็นหรอก แต่ว่าการ การกระทำอะ มันมันส่อเสียดว่าการยัดยามันอาจจะมีส่วน ใช่ไหมพี่พี่เห็นคลิปยัง เห็นไหม อ่า พี่เห็นแล้ว
พี่ดูมาหมดแล้ว อ่า แล้วการกระทำอย่างนั้นมันมันเข้าข่ายไหมพี่ พี่ก็ถามแล้วว่ามันเห็นหรือไม่เห็น

ค้นไม่เจอพอลงมาคุยกับพ่อเนี่ย

ทำไมล่ะ ไม่ได้ยัดยังไงก็ไม่ได้ยัด
แต่เป็นของแต่เป็นของพ่อน้อง
หรือเปล่าหรือเป็นของคนเก่าหรือเปล่า

คราวนี้การน้องลงคลิปมันเป็นการหมินประมาทอยู่แล้ว
มาด่าอย่างเงี้ยคนมาด่าคนไม่ได้ทำผิดอะน้อง
คืออันนี้ก็ มุมของตำรวจเหมือนกันแต่อย่างที่บอก คือมันเป็นการกล่าวหาของทั้งสองฝ่ายเลยเหมือนกันนะ
ตำรวจไทยเนี่ยปกติการทำงานเนี่ยคือการกล่าวหา
มันเป็นระบบ มันเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้ว ซึ่งผู้ที่ถูกกล่าวหาต้องพิสูจน์ตัวเอง
แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำได้หรือเปล่า
ก็เท่ากับว่าก็ยังไม่มีใครฟันทงแหละว่าตำรวจยัดหรือไม่ยัดจริง
แต่มันก็ถือกับเป็นการกล่าวหาเหมือนกันแต่ว่าคือเขาก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
เรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
เขาบอกว่าคนแรกขึ้นไปทำไมใส่ถุงมือขึ้นไปค้นมันประหลาดหรือเปล่า
แล้วก็งมหาตัวนั้นตั้งนานไม่เจอ
คนที่สองขึ้นไปไม่ได้ใส่ถุงมือเจอเจอแล้วบอกให้แบบเออ
แล้วเขาก็พูดชัดเจนว่าผมไม่หยิบได้เดี๋ยวลายนิ้วมือผมติดอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ให้คนที่ใส่ถุงมือคนแรกส่งมาบอกเออเอาถุงมือมาหยิบหน่อยซิ
อะไรแบบนี้มันก็สงสัยได้แหละ
ประชาชนมีสิทธิ์สงสัยตำรวจถ้าบริสุทธิ์ก็ต้องมาตอบให้หายสงสัยถูกไหม
เราเป็นสื่อเดี๋ยวพยายามที่จะช่วยตรวจสอบให้นะคะ
ต้องบอกว่าเม็ดเดียวก็เสียวได้ทั้งโรงพักแหละนะ
ถูกต้องครับ ยาบ้าเม็ดเดียวกลายเป็นเรื่องเป็นราว